ใหญ่อย่างช้างหน่อยครับเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตาก
ช้างพลายตัวหนึ่งใช้งาของเขาเนี่ยแทงเข้าที่ร่างของควานนะฮะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ท่าสองยางจังหวัดตากครับ
ตำรวจสภท่าสองยางรับแจ้ง บอกว่าช้างเชือกนี้ช้างมีเจ้าของนะเป็นเชือกนะฮะ
ยืนจังกล้าอยู่ตรงนี้ จะเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะเขายืนทำอะไร
ใกล้ร่างของช้างที่ยืนอยู่ตรงนี้ เป็นร่างของควานที่โดนช้างเชือกนี้
เอางาทิ่ม สิ้นใจตายฮะ ยืนเฝ้าศพ ยืนเฝ้าศพควานช้าง ตายเลยเหรอคะ
ไม่รู้ว่าอารมณ์ของช้างเนี่ยทั้งรักทั้งแค้นหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกู้ภัยพระสงฆ์ชาวบ้านแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันช้างพลายพลูตูอายุ สามสิบ ปีแล้ว
ทำร้ายควานช้างจนตายเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าเมื่อวาน
จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรอเวลารอให้ช้างมันง่วงมันซึม
เพื่อจะได้ไปเอาร่างของผู้ตายออกมาได้เพราะว่าช้างมันยืนเฝ้าไม่ห่างเลยครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะนายพระพีตูอายุห้าสิบเจ็ดเป็นควานช้าง
เห็นว่าใช้มีดปลายแหลมจิ้มจึ๊กไปที่หลังของช้าง
ช้างมันคงตกใจบวกกับหงุดหงิดทำไมต้องมาจิ้มแบบนี้
สลัดควานช้างร่วงตกจากหลัง พอร่วงตกลงมาเสร็จแล้ว
ควานช้างด่าซ้ำเป็นภาษากะเหลี่ยง ซึ่งปกติวิสัยของควานช้างกับช้าง
เขาจะคุยกันรู้เรื่อง ด้วยภาษาของเขา ใช่
ภาษาของคนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ กลุ่มชาติพันธุ์
คนกับช้างจะสื่อสารกันได้ครับช้างคงจะโกรธจิ้มหลังไม่พอ
ยังมาด่าซ้ำอีกเลยใช้งาเนี่ยดันแล้วก็เสียบเข้าไปที่ร่างของนาย
พีตูควานช้างฮะจนไปแน่นิ่งอยู่ที่กอไผ่
หลังจากนั้นช้างตัวนี้เชือกนี้ก็ยืนเฝ้าอยู่ไม่ห่าง
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่เฝ้ารอมาสิบเก้าชั่วโมงกว่า
รอเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
จังหวัดเชียงใหม่เตรียมแผนการในการยิงยาสลบ
เพื่อจะนำร่างควานช้างที่สิ้นใจตายออกมา
แต่รออยู่นานสองนานแล้วช้างมันยังไม่ง่วงไม่ซึมเลยครับ
เดี๋ยวต้องรออีกหน่อยถ้าเขาซึมแล้วจะใช้โซ่มัด
และเตรียมชักลากขึ้นรถที่คนซื้อช้างนำมารอสแตนบายเอาไว้แล้ว
แล้วก็จะได้เข้าไปเคลียร์ร่างของควานช้างที่สิ้นใจตาย
จนถึงตอนนี้เห็นว่าอยู่ระหว่างการรออย่างเดียวเลยฮะ
อันตรายที่ไม่คาดคิดนะ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
พูดถึงเรื่องของช้างขอต่อเลยแล้วกันนะ